ความรักโอ้โหสวีทวิดวิวมาก

แล้วต้องบอกว่าล่าสุดคุณผู้ชมมีดราม่าเรื่องนี้อีก
ก็มีหนึ่งคอมเมนต์ที่เปลี่ยนโลกอีกแล้ว

แล้วเพื่อนตรูล่ะเอาไปไว้ไหน
จ้าพ่อเมซี่เจคนดีจ้าพ่อนักบอลทีมชาติ

แต่นี่มีมานานแล้วนะตั้งแต่เริ่มที่เขาประกาศตัว
แต่ถามว่ามีแบบนี้แล้วเมพิชชนาธิ์รู้สึกอะไรไหม?
ถามซิตอบเมย์เลยไปถามเมย์ดีกว่า
เมย์บอกว่าไม่รู้สึกอะไร

ที่แบบมันมันมันผิดอะไรเงี้ย
บางทีเขาก็บอกเราว่าอันนี้ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ค่ะ

เมย์จะชอบให้แฟนฮอตฮอต
รู้สึกภูมิใจเวลาผู้หญิงมากรี๊ด
แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นเจ้าของ

ก็สวยนี่คะ

วันๆเขาโฟกัสแต่เรื่องฟุตบอลอย่างเดียว
แล้วคงไม่มีเวลาไปเจ้าชู้หรอกค่ะ

บางทีดูแล้วเออหน้าเธอเท่ากับฉันเลยอะอายุก็ไม่ได้ต่างหรอก
เป็นคนติดดินแล้วก็ลุยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเป็นว่าไม่อยากพูดอะไรเยอะ ดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ ก็
ตอนนี้มันดีอะก็จะทำทุกๆวันให้มันดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ชีวิตทุกคนก็ต้องมีแฟนเก่านะคะพี่มิว คุณ

เมื่อสักครู่นี้เห็นเสียงสูงมาก

คุณเมย์ตอบเนี่ยคุณเมย์ก็ไม่ได้ตอบท่านี้
ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีแฟนเก่าเข้ามาบ้าง

ก็คุยกับใครก็ได้ถูกไหมตอนนั้นยังไม่มีแฟน

แต่พอตัดสินใจแล้วคบเมย์ก็คือเมย์ไง

ส่วนเรื่องเก่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่าเอาเก็บมาคิดมากดีกว่า